เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมามีเหตุปั่นป่วนในพื้นที่ยาลาอยู่หลายจุด
เบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บแปดรายด้วยกันนะครับ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาตำรวจที่จังหวัดยาลาได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้าย
รอบวางระเบิดนะครับที่บริเวณเสาไฟฟ้าริมถนนสายบ้านเจาะบือแน หมู่หนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอยหาจังหวัดยาลานะครับ
แรงระเบิดทำให้เสาไฟฟ้าพังเสียหายนะครับแล้วก็มีชาวบ้านบาดเจ็บสองคนด้วยกัน

แล้วก็ยังมีจุดในพื้นที่ตำบลคอกช้างอำเภอธานโต
จุดนี้คนร้ายก็ลอบวางระเบิดสองจุดนะครับ
แล้วก็ พื้นที่อำเภอบรรนังสตานะครับมีเหตุคนร้าย
ลอบวางเพลิงเผาสัญญาณเป็นเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์นะครับ
แล้วก็เผายางรถยนต์ในพื้นที่หมู่สามตะบนบาเจาะอำเภอบรรนังสตา
พื้นที่หมู่สี่ตำบลบรรนังสตาอำเภอบรรนังสตาก็มีเหตุการณ์นะครับ
แล้วก็ยังมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นในการยางแห่งประเทศไทยสาขาบรรนังสตาด้วย

แล้วที่ตำบลบูดีอำเภอเมืองจังหวัดยาลา
ก็มีเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าจนเสาไฟหักสองท่อน
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตะบนคอกช้างอำเภอแม่หวาดจังหวัดยาลา
จุดนี้มีผู้บาดเจ็บห้าคนนะฮะ
มีเด็กหญิงอายุเจ็ดปีอายุสิบสองปีแล้วก็อายุสิบห้าปี
อีกสองคนเป็นผู้ใหญ่นะฮะเป็นผู้ชายกับผู้หญิง
เบื้องต้นทหารตำรวจฝ่ายปกครองออกประกาศห้ามประชาชนออกนอกบ้านนะครับตอนนี้
แล้วก็ได้ให้กำลังเนี่ยเข้าตรวจสอบพื้นที่เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายแล้วนะครับ
แต่ว่าก็ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ก็จะเสี่ยงอันตรายหน่อย
ต้องรอเช้านะฮะถึงไปเคลียร์เหตุการณ์เคลียร์พื้นที่กันอีกทีหนึ่งนะครับ